ของฝั่งอีสานที่เราคุ้นเคยอย่างผีตาโขนหน่อย
ปกติพูดถึงผีตาโขนเราก็จะนึกถึงจังหวัดเลย
แต่คุณค่ะเราขอข้ามไปฝั่งสปลาวหน่อย
เพราะเขาบอกว่าที่นั่นก็มีการละเล่นผีตาโขนค่ะ
ดูสิเด็กวิ่งหนีกันเลยคุณ
แต่เขาก็ดูแล้วสนุกสนานเห็นไหมเห็นไหมดูดูดูนี่
เหมือนผีวิ่งตามคนนะแล้วเขาก็วิ่งหนีกัน
ใช้สุ่มไก่มาทำเป็นอุปกรณ์เครื่องแต่งกายของชุดผีตาโขนของเขานะคะ
และนี่ก็คือประเพณีการแห่ผีตาโขนของทางสปปลาวเขา
เป็นการละเล่นเพื่อบวงสวงดวงวิญญาณบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้ว
ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าอย่างนั้นเถอะค่ะ
ที่สามารถโดนบันดาลให้เกิดความอุดมสมบูรณ์
หรือแม้กระทั่งเป็นความหายนะกับบ้านเมืองได้
ชาวบ้านเขาเลยมีการจัดให้มีการละเล่นผีตาโขนขึ้น
เพื่อถวายผีบรรพบุรุษให้ได้ดู
เพื่อให้พวกท่านมีความสุขความสนุกสนาน

ซึ่งการละเล่นนี้นะคะจะจัดไปรวมกับงานบุญภเวทด้วย
และงานบุญสำหะในช่วงรอยต่อประมาณเดือน

จนถึงช่วงต้นเดือนกรกฎาคมของทุกปี

คือเรื่องของประเพณีมันมีความใกล้เคียงคล้ายคลึงกันอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นอาจจะมีเปลี่ยนเปลี่ยนนิดหน่อย

แต่ก็เอามาให้ดูกันเพราะว่ายังไม่เคยเห็น
ว่าทางสปลาวเขามีพิธีประเพณีกัน

ดูเด็กเด็กวิ่งเด็กวิ่งกันใหญ่เลย

ใช่เจอหน้าผมทีไรไม่วิ่งหนีก็ร้อง

ดิฉันเชื่อเพราะว่าเมื่อวานนี้ดิฉันลูกดิฉันมาแล้ว

คือลูกคุณชิสาเห็นหน้าคุณชนะแล้วหน้าเป็นอย่างนี้ เออ

พี่นะพี่นะอย่างนี้หรอ อ๋อไม่น่าคุณเรียกเด็กหนู